ความเชื่อของคนโบราณเรื่องวันห้ามทำการมงคลมีคำกล่าวว่า
สงฆ์สิบสี่ นารีสิบเอ็ด สมรสเจ็ด เผาศพสิบห้า
ความหมายคือวันสิบสี่ค่ำห้ามนิมนต์พระสงฆ์เพราะเป็นวันโกนพระสงฆ์ต้องปลงผมในวันนี้
วันสิบเอ็ดค่ำไม่ทำการเกี่ยวข้องกับสตรีแต่ไม่มีคำอธิบาย
วันเจ็ดค่ำห้ามทำพิธีสมรสเพราะดาวเสาร์เป็นอุปสรรคแก่ความรักและชีวิตคู่
วันสิบห้าค่ำไม่เผาศพเพราะเป็นวันพระวัดมีกิจอื่นหลายอย่างในวันนี้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน